ส่วนเรื่องข้างหลังแล้วนี้คุณผู้ชมอยากให้มาแสดงความเห็นกันเยอะเลยว่า อืม
ฝั่งไหนผิด ฝั่งเสียเจ้าของรถลัมโบกินี่คันละยี่สิบกว่าล้าน อืม
หรือฝั่งพนักงานปั๊มน้ำมันที่เติมน้ำมัน
เพราะว่าตอนเติมน้ำมันดึงหัวจ่ายออกเหมือนว่าไม่ระวังเท่าไหร่นัก
ฝาปิดฝาปิดถังน้ำมันอะมันกระเด็นแล้วไปโดนไอ้ตัวรถนะ ทีเนี้ย เสียไม่พอใจเลย

ตามเนี่ย อาจจะมองว่าเฮ้ยที่เสียทำเขาเข้าใจ

ผมคิดได้หลายมุมเลยนะถ้าเป็นผมนะ
ผมแบบผมเป็นคนโลกไม่สวยนะคุณผู้ชม

แต่ผมก็จะไม่ทำแบบพี่เขา

แต่อย่าไปถูกเนื้อต้องตัวตบเขาแบบนี้ไม่ได้
พอถ้าลงไม้ลงมือปุ๊บนั่นคือความผิดของคุณแล้ว
ใช่แล้วดูจังหวะนี้คือน้องหน้าสั่นเลย
แต่ว่าน้องเด็กปั๊มไม่ได้ตอบโต้อะไรเลยนะ

ถ้ากลับกันนะฝั่งเสียรถลัมเบอร์กินี่เนี่ย
นิ่งนะนิ่งเฉยต่อว่านิดนึง

ไปเรียกผู้จัดการปั๊มมาดิ เออ
คุณสอนพฤติกรรมบริการเด็กปั๊มคุณยังไงเนี่ย
นะเนี่ยบริการแบบนี้ใช้ได้หรือเปล่า

ทีเมื่อวานนี้ครับที่ปั๊มน้ำมันตรงแยกเกษมพล
ขาเข้ากมสิบอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนี่ปั๊มนี้เลย
ทีมข่าวไปคุยกับพนักงานปั๊มที่โดนตบหน้าไป
ชื่อคุณอนุพงศ์อายุยี่สิบสามปีเขาบอกว่า
ลูกค้าคนนั้นน่ะเป็นผู้ชายวัยกลางคนอายุสักสี่สิบห้าสิบ ตัว ใหญ่เลยนะ โอ้นี่ รอย แหวนมั้งเนี่ย
ตัวใหญ่ด้วยไว้หนวดไว้เคราขับรถสปอร์ตยี่ห้อหรู
รู้สึกจะเป็นลัมโบกินี่อูรุสนะสีแดง
ก็เข้ามาจอดครับลูกค้าคนนั้นเติม
หลังเขาเติมเสร็จเนี่ยเขาก็ดึงหัวจ่ายน้ำมันออก
ปรากฏว่าไอ้ฝาถังน้ำมันนะคุณผู้ชมฮะ
ทีมงานเพลย์ภาพอีกทีได้ไหมตอนที่พนักงานปั๊มเขา
ดึงหัวจ่ายออกเออไอ้ตัวฝาที่ปิดรูที่เติมน้ำมัน
มันกระเด้งนิดหนึ่งฮะ มันกระเด้งแล้วก็ ค่ะ
น่าจะมีเศษน้ำมันกระเด็นไปโดนตัวรถ
คือเหมือนกับเป็นหยดน้ำมัน ที่มันอยู่ที่ฝาครอบด้านในนะ เป็นหยดน้ำมัน
ไม่ใช่ตัวด้านนอกนะขอดูตอนเติมค่ะ

นี่ตอนเติมเสร็จ เดี๋ยวดูอันนี้ก่อนเดี๋ยวดูอันนี้ก่อน

ตรงนี้คือยังไม่เท่าไหร่นะไม่ได้มีอะไรแต่เนี่ย

พอมันกระเด้งลงมาเศษน้ำมันที่ติดอยู่กระเด็นไปโดนตัวรถ
พอดีหลังจากนั้นเปิดประตูลงมาเลยค่ะ
แล้วเขาก็ลงมาแล้วก็เป็นตามคลิปที่ให้ดูตอนแรกว่า
พนักงานปั๊มเนี่ยโดนตบหลังมือไปฮะ

เขาเห็นน้ำมัน มันติดรถเขาบอก มึงรู้ไหมน้ำมันมันกัดสีนะ ผมก็บอกเออผมขอโทษครับลูกค้า แล้วลูกค้าเขาบอกว่า เดี๋ยวกูตบ เลย แล้วเขาก็เงยหน้ามาเขาก็ตบเพี้ย ทีเดียวผมอ่าฮะ ตบไปกี่ทีฮะ รู้สึกว่าผมปฏิบัติหน้าที่ยังไม่ดีพอ
ผมปฏิบัติหน้าที่แล้วลูกค้ายังมาตบมาตีผม

ใจน้องมันได้ว่ะนะฮะ
เนี่ยพนักงานปั๊มบอกทำมาสามปีไม่เคยโดนทำแบบนี้มาก่อน
แต่ก็ไม่อยากให้เขาไปทำแบบนี้กับใครอีก

พนักงานปั๊มนะไปแจ้งความที่สภ.พลูตาหลวงไว้แล้วครับ

โอ้ ลูกหลานคนใหญ่คนโตฮะ

เป็นเสียธุรกิจอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ในพื้นที่

คุณผู้ชมจะดูหลังรถเขียนว่าเรารักมาบยางพร

เป็นครอบครัวนักการเมืองในพื้นที่ตำบลมาบยางพรที่ระยองคุณผู้ชมฮะ
ทีนี้ครับ เรื่องนี้ผมว่าน่าชื่นชมเจ้าของรถลัมโบกินี่เหมือนกัน
เขาเนี่ยส่งตัวแทนมาพูดคุยนะกับพนักงานปั๊ม
มอบค่าทำขวัญเบื้องต้นให้หนึ่งหมื่นบาท
ก็ทำให้พนักงานปั๊มก็คือนายอนุพงศ์ไม่ติดใจเอาความอะไร
ทางตัวแทนยังบอกอีกว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเสีย
คนนี้เดี๋ยวมาเองเลยนะ อ๋อเพราะว่าตอนแรกอะพอมีข่าวออกมาอ้าวทำไมส่งตัวแทนนะ

เมื่อตัวเองตบเองทำไมไม่มาแสดงความบริสุทธิ์ใจ

ก็เรื่องนี้อย่าไปเลือกอย่าไปมุ่งอะไรเรื่องคนจนคนรวยนะ
เขาโมโหได้แต่เขาไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายร่างกายน้องเด็กปั๊ม

ก็คุยกันดีเตือนกันดีนะครับ
แต่เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าใจน้องเด็กปั๊มมันได้คือ

เออนี่ฮะ ใจมันก็ได้นะน้องเด็กปั๊มคนนี้นะครับ เออยอมรับด้วยนะ
ก็ปรับปรุงพฤติกรรมบริการกันต่อไปครับ